วันนี้นะคะก็เป็นวันครบรอบการสถาปนาของการกีฬาแห่งประเทศไทย ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะคะ
ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะก็เล็งที่จะปรับพื้นที่โดยรอบของการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นส่วนกีฬาแห่งชาติค่ะ
ดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทค่ะก็ได้นำคณะผู้บริหารพนักงานร่วมพิธีสักการะพระพุทธรูปประจำกกทพระพรหมแล้วก็พระภูมิชัยมงคลนะคะที่บริเวณหอพระในงานวันสถาปนาการกีฬาแห่งประเทศไทยครบรอบ สี่สิบห้า ปีก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบห้า ค่ะ
โดยในยุคใหม่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะก็จะเน้นเรื่องการนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการพัฒนาและก็เตรียมที่จะเสนอแผนงานจัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งชาติรวมถึงเล็งปรับพื้นที่บริเวณการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นสวนกีฬาแห่งชาติด้วยค่ะ
ขณะที่เรื่องความคืบหน้าการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพยูทโอลิมปิกเกมครั้งที่ ห้า ปี สองพันยี่สิบหก ก็มีการตั้งคณะทำงานศึกษาข้อมูลเอาไว้แล้วนะตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะทำแผนเสนอไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายวิรศักดิ์โคสุรัตน์เพื่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ